คดีที่เกิดขึ้นที่สุราชธานี
ในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา
เข้าสู่ช่วงเที่ยงคืนแล้วนะกลางดึกนะครับ

มีพระนักพัฒนารูปหนึ่งไปกับชาวบ้าน

ใช่ค่ะเพราะว่าที่หน้าสำนักสงฆ์มีรังพึ่งป่า

แล้วช่วงนี้เขาบอกน้ำพึ่งเดือนห้า ใช่

พระรูปนี้ฮะท่านก็ไป
แต่ก็ออกไปหลังเคอร์ฟิลล์แล้วดึกแล้ว

ไปเอารังพึ่งอะรังพึ่งป่าพวกเนี้ย
พึ่งกลางคืนมันก็จะมองไม่เห็น

ปกติเนี่ยถ้ามีใครเดินเข้ามาใกล้เฉียดหน่อย

ต้นไม้ต้นนี้ความจริงเขามีอีกเยอะ
แต่ว่าต้นนี้อยู่หน้าสำนักสงฆ์พอดี

เขาก็ทำบันไดต่อขึ้นไป

จังหวะนั้นมีกำนันในพื้นที่

พระกับชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่ง

ยิงเขาเสียชีวิต ค่ะผู้ใหญ่บ้าน

แล้วก็ชาวบ้านอีกคนนึงเสียชีวิต

ส่วนชาวบ้านอีกคนนึงที่เสียชีวิต

บุคคลแวดล้อมต่างชาวบ้านในพื้นที่

แล้วก็ไปตรวจกันสุดท้ายไปยิงเขาตายสองศพ

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงพื้นที่ไปอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราชธานี
ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ

ยิงพระชนลทานถาวโร
เขาเพลา ที่อยู่ในพื้นที่มรณภาพ แล้วนี่คือปืนที่ ผู้ใหญ่มานพ
อ้างว่าเป็นของพระโชลทานนะ ปืนที่ผู้ใหญ่มานพ
อ้างว่าเนี่ยคือปืนของพระโชลทานนะครับที่ชักขึ้นมาแล้วจะยิง
แต่เจ้าหน้าที่บอกไปตรวจสอบแล้วโอ้โห
ยังไม่ได้แบบลักษณะขึ้นไกลปงไกลปืนอะไรพวกนี้เลยนะฮะ
ข่าวบอกยังอยู่ในซองด้วยซ้ำแล้วจะยิงอะไรยังไงเนี่ย
อันนี้ต้องไปตรวจสอบต่อเห็นไหมฮะลักษณะแบบนี้นะครับ
อีกคนนึงที่เสียชีวิตชื่อนายชูรัฐคงคล้าย
เป็นชาวบ้านที่มาหาน้ำพึ่งป่ากับพระโชลทานนะครับ
ก็ถูกยิงเสียชีวิตพร้อมกันรวมเป็นสองศพนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นทางเข้าสำนักสงฆ์เลยนะครับสำนักสงฆ์ที่พระชลทานเป็นหัวหน้าสำนักนะฮะ
หัวหน้าสำนักสงฆ์เขาเพลานะครับ ผู้ใหญ่มานพอ้างว่า
ก็ชาวบ้านแล้วก็พระฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
ออกมาในช่วงเวลานั้นแล้วยังพยายามจะต่อสู้ขัดขืน
ชักปืนขึ้นมาชักมีดขึ้นมาก็เลยต้องยิงใส่เพื่อป้องกันตัว
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวันนี้ไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
มีเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดของสพอ่า
ของตำรวจภูทรสุราชธานีไปด้วยนะครับเอาเครื่องมือไปสกงสแกน
ตรวจหาหัวกระสุนนะฮะเพื่อจะได้หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมในที่เกิดเหตุ
โดยพลตำรวจเอกสุชาติยอมรับว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
ข้อมูลต่างนะที่ได้มาเนี่ยผู้ก่อเหตุ
ก็คือผู้ใหญ่มานพ กับพระโชลทานที่ท่านถูกยิงจนมรณภาพ
ทั้งคู่เคยมีความขัดแย้งกันมาก่อนเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน
แต่เชื่อว่าที่ถึงขั้นยิงกันตายตอนที่มาเจอกันเมื่อคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
ไม่ได้ว่ามีสาเหตุมาจากเรื่องของความขัดแย้งเรื่องที่ดินที่มีกันนะฮะ
เพียงแต่ว่าไอ้ชนวนขัดแย้งที่เคยมีกันมาเนี่ย
มันอาจจะเป็นจุดแห่งการกระทบกระทั่งแล้วพอมาเจอกันแล้วมาเจอเรื่องฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล
อาจจะมีการพูดคุยกันอะไรกันแล้วก็ทำให้เกิดอารมณ์ชั่ววูบ
ค่ะอาจจะมีปมเดิมความแค้นฝังอยู่ในใจอยู่แล้วอะไรแบบนี้
พอมาเจอกันอีกมันก็เลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบนะฮะมีปากเสียงกันแล้วก็ยิงกันนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นในทิ้งนะครับยังต้องสืบสวนสอบสวนหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
โดยเฉพาะหลักฐานในที่เกิดเหตุอย่างเช่นอาวุธปืนนะ
ที่นายมานพหรือว่าผู้ใหญ่มานพบอกว่าเป็นของพระชนลทาน
ซึ่งตกอยู่ในที่เกิดเหตุห่างจากศพของพระชลทานประมาณสิบเมตร
ตรวจสอบแล้วปืนของพระโชลทานไม่มีการขึ้นลำกล้อง
เพราะฉะนั้นที่อ้างว่าเขาจะยิงต้องป้องกันตัวยิงเขาก่อน
อันนี้ต้องไปดูว่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า ขณะเดียวกันตอนนี้สอบปากคำพยานไปแล้วสิบปากนะครับ
จำนวนนี้มีกลุ่มคนที่มาจับพึ่งหลวงกับพระสี่คน
มีกลุ่มผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่มากับทางผู้ใหญ่มานพ
มีคนที่แจ้งผู้ใหญ่มานพให้ไปตรวจสอบหลังพบว่ามีรถยนต์สามคันขับเข้าออกในพื้นที่
ที่เขามาหาน้ำพึ่งป่ากันว่าฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์
แล้วก็ได้สอบปากคำนายปัญญาพรวัฒนปราโมทประหลัดอาวุโสอำเภอท่าชนะ
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุไปเรียบร้อยแล้วรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
คดีนี้แม้พระและชาวบ้านจะทำผิดเรื่องการฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
ฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์แต่มันเป็นคนละส่วนกับคดีที่ผู้ใหญ่มานพ
ยิงคนตายนะฮะตอนนี้ได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตาย
กับนายมานพโกปินเอาไว้แล้ว คดีที่เกิดขึ้นแยกได้เป็นสี่คดีนะครับ
ที่ทางรองพบตรบอกนะครับหนึ่งก็คือคดีฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ก็คือผู้ใหญ่มานพเนี่ยไปยิงเขาตายสองศพค่ะสองคดีต่อสู้ขัดขวาง
การปฏิบัติหน้าที่อันนี้ก็คือที่ผู้ใหญ่มานพบอกว่า
ผู้ตายทั้งสองศพต่อสู้ขัดขวางเขาระหว่างไปจับกลุ่มเรื่องฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์
สาม เรื่องการชนะสูตรพลิกศพผู้ตายทั้งสองศพ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องรอนะครับผลการพิสูจน์จากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
เดี๋ยวก็จะทราบออกมาว่าตกลงแล้วร่องรอยรายละเอียดเพิ่มเติมจะได้อะไรยังไงมาบ้าง
แล้วก็สี่นะฮะนี่คือเรื่องของการฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินของพระพิสุ
กับชาวบ้านที่ออกมาหาน้ำพึ่งในช่วงพลกรฉุกเฉินและฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์มา
ก็แน่นอนว่าพระท่านมรณภาพไปแล้วกับชาวบ้านอีกหนึ่งศพ
ส่วนชาวบ้านที่เหลือที่มาด้วยกันเนี่ยอันนี้ก็ต้องมีความผิดเรื่องการฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
ทีนี้ มูลเหตุเกี่ยวกับเรื่องของการมาหา น้ำพึ่งป่ามาหารังพึ่ง
เรื่องนี้นะครับรองพบตรบอกว่าตรงจุดนี้เนี่ยมันก็มีปัญหากันมานานอยู่แล้วนะฮะ
เพราะว่าจุดนี้เป็นเขตอุทยานนะครับแล้วที่ผ่านมาชาวบ้านเองก็ต้องการรวงพึ่ง
ต้องการรังพึ่งกัน เวลาที่จะออกหงออกหาเนี่ยมันก็มีปัญหาความขัดแย้งกันอยู่
อาจจะมีผู้อื่นที่มีความต้องการด้วยอีกเช่นกัน นะครับ แต่ในในประเด็นนี้ก็อาจจะมีการ
มีผู้สนใจมากกว่ากว่าหนึ่งรายอาจจะมีการ แย่งกันก็ก็เป็นไปได้น่าเชื่อว่าพระจะเป็นผู้ครอบครองอาวุธปืนกระบอก กระบอกนั้นจริง
ต้นไม้ต้นนั้นคงน่าจะเป็นของอุทยาน แต่ว่าเพื่อความชัดเจนขอรอฟังผลการตอบยืนยันจาก กรมอุทยานก่อน
แต่ว่าฝ่าฝืนพระราชกำหนดก็เป็น จุดเริ่มต้น ของปัญหา แต่ไม่ได้เป็นจุดแตกหัก
คือน้ำพึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาแหละแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าโอ้โหจะมายิงกันมันอาจจะสะสมมาหลายเรื่อง
อดคล้องกับชาวบ้านที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าทุกปี พระอาจารย์ชลทานกับชาวบ้านที่สนิทนะ
เขาจะออกหาพึ่งหลวงกัน แล้วก็จะเอาไปแจกจ่ายให้กับบรรดาลูกศิษย์ บางส่วนก็เอาไปขาย ซึ่งก็มีชาวบ้านที่เคยมีปัญหา ค่ะ
พระโชลทานเกี่ยวกับเรื่องการหาน้ำพึ่งป่าหารังพึ่งป่าเพราะว่าอันนี้เขาอ้างนะชาวบ้านเขาอ้างนะ
น้ำพึ่งป่าแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ เขาบอกว่า ทางพระเนี่ยก็ไม่ยอมแบ่งรังพึ่งให้กับชาวบ้านออกหาเลย
คนก็แบบไม่ค่อยพอใจเหมือนกับว่าท่านก็จะออกหาของท่านแล้วเดี๋ยวก็จะแบ่งให้เองอะไรอย่างนี้
คือนอกเหนือจากรังพึ่งที่อยู่หน้าสำนักสงฆ์ยังมีรังพึ่งอื่นในพื้นที่อีกเยอะไง
โอ้โหใช่ฮะแต่ตำรวจบอกว่ามันก็เป็นเขตอุทยานมันจะพันกันไปหลายเรื่อง
ส่วนราคาการซื้อขายน้ำพึ่งเดือนห้านะครับ นี่เป็นของดีที่มีเพียงหนึ่งครั้งนะฮะในแต่ละปีเนี่ย
ที่คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่เนี่ยนะครับ ถ้า ในพื้นที่แถวนั้นนะ
ถ้าได้น้ำพึ่งมานะได้รังพึ่งมาแล้วก็เอามาเอาน้ำพึ่งเนี่ยนะ
นี่คือแค่สองรังใช่ไหม โอ้โห แค่สองรัง สองรังเนี่ย
ได้น้ำผึ้งแบบเนี้ย ห้าสิบขวด ขายขวดละห้าร้อย นี่ฮะ อะใช่ฮะโอ้โห คุณเขียนมาสอน จะถึงมือเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมเราเจอทุกวันนี้ สองหมื่น ก็ราคาสูงอะ หายากอะ เดือนห้า

ส่งข้อความมาบอกหน่อยเผื่อเราจะไปลองบ้าง
นางรัชรินคงคล้ายอายุสี่สิบแปดปี
เป็นพี่สาวนายชูรัฐนะครับที่เสียชีวิตพร้อมกับพระโชลทาน
วันนี้ก็ไปขอความเป็นธรรมกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
หลังจากที่รู้ข่าวว่าท่านลงมาพื้นที่มาติดตามคดี
เพราะผู้ใหญ่บ้านมานพที่ตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ย
อ้างว่าน้องชายของเธอชักมีดขึ้นมาแล้วพยายามจะต่อสู้ไปทำร้ายผู้ใหญ่เขา
ยืนยันว่าน้องชายยังไม่ได้ใช้มีดแล้วไม่ได้คิดจะต่อสู้เลย
น้องชายไม่รู้จักผู้ใหญ่บ้านมานพด้วยซ้ำที่ไปหาพึ่งไปหาน้ำพึ่งในคืนเกิดเหตุเนี่ย
ก็คือเพื่อนชวนไปเนี่ยฮะมีดเล่มนี้ฮะ

อุทิศคงคล้ายอายุหกสิบสี่แม่ของนายชูรัฐที่เสียชีวิต
บอกว่าตอนนี้เสียใจมากหัวใจเหมือนจะสลายทำอะไรไม่ถูก
ลูกชายเป็นคนดีตั้งใจทำงานหาเงินให้ครอบครัว
ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะถูกฆ่าแบบโหดร้ายแบบนี้
ของเขานั่นแหละ เขาก็มีติดตัวค่ะแต่เขาไม่ได้

ค่ะไม่ได้ทำร้าย ใช่ใช่เพราะเขามีดยังอยู่ในซองอยู่

คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่
ตามความคืบหน้าเรื่องนี้อยู่นะคะ

งานศพของพระชลทาน
คือทางครอบครัวก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนา

คือที่วัดปังหวานนะคะ คือคุณแม่เนี่ย ร้องไห้ตลอดเวลาที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วย
คุณแม่บอกว่าคือใจสลายเลย
คือเสียลูกชายที่เป็นพระ
เป็นพระนักพัฒนาคนในพื้นที่นับถือ
เป็นลูกที่แม่รักมากบวชมาสิบพันศาแล้วอะ
เป็นพระที่ดีช่วยเหลือชาวบ้านทุกอย่าง

ก่อนจะไปอยู่ที่สำนักสงเขาเพลาเนี่ยนะ
แม่เคยบอกลูกแล้วว่าอย่าไปเลย
มันไกลอันตรายนะ
แต่ลูกบอกว่าอยากไปพัฒนาช่วยชาวบ้านให้อยู่ดีกินดี
แล้วก็อยู่ในป่าปกป้องดูแลผืนป่าให้อุดมสมบูรณ์ไปด้วย
พอลูกชายไปอยู่ก็พัฒนาสักพักหนึ่ง
แม่บอกว่ามีคนขู่จะเอาชีวิตพระชลทานนะคะ

แต่พระชลทานก็ยืนยันกับแม่ว่าก็ยังอยู่

ใครจะมาขู่ใครจะมาทำอะไรก็ปล่อยเข้าไป
ยืนยันว่าจะอยู่ในพื้นที่เพื่อพัฒนาพื้นที่ต่อไป
ทีมข่าวได้คุยกับลูกชายคนเดียวของพระชลทานค่ะ
นายชัยนรงค์กาญจนบุตรอายุยี่สิบเก้าแล้วนะคะ
ก็บอกว่าพระโชลทานไม่เคยพูดอะไรให้ฟังเลย
เรื่องปัญหากับคนในพื้นที่อะไรเนี่ยไม่เคยพูดไม่เคยเล่า
แต่ยอมรับว่าพ่อเป็นคนอารมณ์ร้อน
พูดจาโผงผางคำไหนคำนั้นแล้วก็เป็นคนจริงจังมาก
ถ้าทำอะไรต้องทำให้สำเร็จ
นิสัยบุคลิกแบบนี้อาจจะทำให้บางคนไม่พอใจ
แล้วก็มาเกิดเหตุแบบนี้ก็ได้

ตรงนั้นคือกับพูดได้ไปแล้วก็คือพูดแล้วต้องทำ

สารถอยด
พระอื่นอยู่ไม่ได้แล้วเจ้าไปอยู่ได้

เพื่อนไม่พอใจ

แกบอกไม่กลัว สั่งเอา

เรื่องนี้ก็มีหลายคดีซ้อนกันอยู่
ก็ต้องค่อยแกะดูแล้วก็ตามความคืบหน้าต่อนะคะ